ความพร้อมนะครับนับถอยหลัง กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับ

ก็พูดถึงความพร้อมหลังจากนับถอยหลังไปนะครับเมื่อวาน ห้าสิบห้า วัน

ซึ่งจะจัดกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาคมปีหน้า
ภายใต้แนวคิดกีฬาเพื่อโอกาสชีวิตและมิตรภาพ
ชิงชัยสามร้อยเก้าสิบสองเหรียญทองนะครับจากสามสิบสี่ชนิดกีฬา
ส่วนพ่อไก่แล้วก็เชลิดดิ้งจะเป็นกีฬาสาธิตครับ
สัตว์นำโชคเป็นแมวโคราชหรือว่าแมวสีสวัสดนะครับ
ตัวคู่กันก็คือพี่สุระแล้วก็น้องนารีครับ
ซึ่งเจ้าภาพยืนยันความพร้อมนะครับสนามแข่งขัน
จะใช้ทั้งในและก็นอกสถาบันรวมถึงหมู่บ้านนักกีฬา
ที่พร้อมต้อนรับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สถาบันอุดมศึกษานะครับทั่วประเทศ
และยังมีกิจกรรมเสริมสร้างความรักความสามัคคีของนักกีฬาด้วยครับ